แม่แทบบ้าจริงค่ะคือใจจะขาดอะนะ
เพราะว่าลูกชายหกขวบจมน้ำ

อันนี้คือแม่ของเด็ก

โอ้โหดูสิคุณผู้ชมตีอกชกหัวตัวเอง
ประโยคบีบหัวใจลูกกูเอาคืนไม่ได้แล้ว
เนี่ยกำดินกำย่าข้างทางแล้วเหมือนกับจะโทษตัวเองอะนะคะ
ใจจะขาดว่ะ ใช่คุณแม่มณีทศพรค่ะคุณแม่เนี่ยโอ้ย

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นตรงจุดที่เป็นสระน้ำเนี่ย

อยู่ข้างโรงเรียนบ้านเทพประธานในอำเภอท่าตะเกียบค่ะ
กู้ภัยผู้ใหญ่บ้านเล่าตรงกันเลย
บอกว่าเด็กเขามาเล่นน้ำกันสามคน
แล้วปรากฏว่าเด็กสองคนขึ้นไปก่อน
เหลือน้องหกขวบนี่แหละเล่นน้ำอยู่คนเดียวในสระ

โอ้โหตอนกู้ภัยไปเอาร่างขึ้นมา

แต่ไม่เป็นผลแล้วเห็นไหมตรงขอบสามันลื่น
คือน้องจะขึ้นจะขึ้นมาแล้วก็ถลายลื่นลงไปแบบนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยพนมจุดท่าตะเกียบ
ก็เลยนำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลท่าตะเกียบ
แล้วก็เดี๋ยวดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะครับ